คุณผู้ชมคะข่าวนี้ดิฉันว่าก็ต้องหาคำตอบนะ
เพราะก็อยากรู้เหมือนกันเรื่องของปืนลั่น
ปกติปืนลั่นคือคนอื่นทำลั่นใส่ใช่ไหม
แต่อันนี้ปืนลั่นใส่ตัวเอง

เนี่ยปืนที่เหน็บอยู่ตรงข้างเบาะเนี่ยค่ะ

คนขับรถพยายามประคองสติ

ชนกับฟุตปาดข้างทางตลอดเวลา
สุดท้ายไปจบอยู่ตรงหน้าวิหารคุณ

ต้องไปตรวจสอบว่าตอนที่มันเกิดปืนลั่น

บอกว่าไปตรวจสอบตรงหน้าวิหารตรงนี้

หน้าวิหารพระมงคลบพิษค่ะที่อายุทยา
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะ

เนี่ยค่ะชนกับแผงเหล็กกั้นอยู่ตรงทางเข้าวิหารเลย
แล้วเมื่อกี้เข้าไปดูในรถเจออะไรบ้างล่ะ

แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ที่เบาะนัดหนึ่ง

ซองลูกปืนอีกสิบสองนัดด้วย

แล้วก็อันนี้ก็ซองใส่ลูกปืนอีกนะคะ

คนเจ็บซึ่งเป็นคนขับรถคันนี้

เขามีแผลตรงน่องขวาโดนยิงแบบทะลุเลยอะ
กู้ภัยก็นี่ดูสิคะปฐมพยาบาล

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ

ผู้ชายคนเจ็บเนี่ยเขาไปบอกพลเมืองดีคือ

ได้ยินโอ๊ยโอ๊ยคนร้องขอความช่วยเหลือ

บอกว่าเขาทำปืนลั่นใส่ขาตัวเอง

เชนก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์นำทางเลยนะจะมุ่งหน้าไปโรงพยาบาลเหมือนกับเป็นการขี่เปิดทางให้ด้วย
แล้วตอนที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยปรากฏว่าคนเจ็บเขาขับฟอร์จูเนอร์คันนี้ขับเอง
ในขณะที่น่องเนี่ยโดนปืนลั่นใส่แล้วนะ
ปรากฏว่าตัวของคนขับฟอร์จูเนอร์ขับสายไปสายมาแล้วก็ชนตรงฟุตปาดตลอดทางเลย
ฝืนนะคุณผู้ชมพยายามจะขับไปต่อค่ะ
จนไปพุ่งชนแผงเหล็กหน้าวิหารเนี่ยนะคะ ทีเนี้ยเราฟังจากทางฝั่งพลเมืองดีแล้ว
เราอยากฟังฝั่งเจ้าตัวหน่อย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ครับ
คุณสุรศักดิ์คนที่บอกว่าทำปืนลั่นใส่ตัวเองคนนี้เนี่ยที่นอนอยู่ตรงเตียงโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าผมมาเป็นผู้ใหญ่บ้านผมมาทำธุระที่เมืองในตัวเมือง
แล้วจะกลับบ้านที่อ่างทองจู่ขับรถมาปืนลั่นใส่ขาเลยค่ะ

กับผู้ใหญ่เป็น ที่จะเพื่อบ้าน

บ้าน เหรออ๋อ พอดีปืนนั้นหลุด อืม หลุดแล้วก็ ก็ลั่น
เราใช่ป่ะอ๋อครับผม อ๋อไม่มียิงใช่ไหม อ๋อครับผม ผู้ผู้ใหญ่ ไม่ได้มีใครยิง ไม่ยิงครับ รุ่นตัวเองครับ
กับผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่อ่างทองเหรอที่ไหน ที่อ่างทอง อ่าครับผม มันหลุดเองใช่ไหมโอเคครับ ครับ ด้วย มันหลุด ครับ

เมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินประโยคไหมเพราะว่านักข่าวก็

ปืนลั่นใส่ตัวผมเองไม่ได้มีใครมา
ดักรอบทำร้ายผมเลย

ตัวคนเจ็บก่อนนายสุรศักดิ์คนนี้แหละ

ให้เป่าตั้งสามรอบเนี่ยคุณผู้ชมแต่ปรากฏว่า
ตัวนายสุรศักดิ์ไม่สามารถเป่าได้

ให้คุณหมอรักษาอาการให้ดีขึ้นก่อน
แล้วเดี๋ยวต้องมาสอบปากคำนายสุรศักดิ์

หาสาเหตุต่อไปด้วยนะคะ